คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ ไปพบศพสองผัวเมียเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้านที่จังหวัดระยอง
แล้วก็สภาพศพของทั้งคู่เนี่ยนะคะโดนปาดคอทั้งคู่
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยคือสมองไหลเลยค่ะโอ้โหแล้วก็ทั้งคู่เขาเป็นครูเป็นสามีภรรยากัน
ตัวผู้ชายเนี่ยเป็นครูสอนฟิสิกส์ ผู้หญิงเป็นครูสอนคณิตศาสตร์แล้วเสียชีวิตอยู่บนห้องบนบ้าน
แต่คดีนี้มันมีประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตหลายอย่างว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
เช่นที่บ้านเนี่ยค่ะประตูรั้วล็อกด้วยกุญแจจากนอกบ้าน แต่ทั้งคู่เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะ อืม ครับ
แล้วหมาเนี่ยก็ถูกขังอยู่ในกรง นอกจากนี้นะคะในตัวบ้านมีคราบเลือดเต็มเลย อืม
มีรอยหยดเนี่ยเต็มไปหมดโดยเฉพาะที่โต๊ะทำงาน และที่สำคัญก็คือที่หน้าบ้านนะคะ ครับ
มีกระดาษโน้ตแปะเอาไว้แปะติดเอาไว้หน้าบ้านเขียนข้อความว่า
จะไปไหนก็ไป ไม่ต้องมาวุ่นวายกับกูอีกเก็บเสื้อผ้าของมึงไปด้วย
ให้น้องมึงเอารถมาคืนกูด้วยแล้วก็มีคำด่าหยาบหน่อยนะคะ
แปะไว้หน้าบ้าน แล้วเพื่อนของผู้ตายทั้งคู่เขาบอกว่า
จำลายมือของผู้ตายทั้งคู่ได้ใช่ไหมมันไม่ใช่ลายมือของทั้งคู่
ไม่ใช่เลยลายมือใครใครเอามาแปะไว้ใครเขียน
ก็เลยไม่รู้ว่าทั้งคู่ถูกฆ่าหรือเปล่าหรือเป็นเหตุที่อาจทะเลาะกันฆ่ากันตาย
เยอะเลยค่ะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่าพบศพชายหญิงเสียชีวิต
อยู่ในห้องนอนชั้นสองของบ้านนะคะ
ทั้งตำรวจทั้งแพทย์ทั้งกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
อย่างที่บอกว่าประตูหน้าบ้านมีกระดาษเขียนโน้ตแปะเอาไว้อย่างที่อ่านให้ฟัง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบกระดาษนี้ค่ะ
หาลายนิ้วมือบนกระดาษนี้ด้วยแล้วก็ดูว่าใครเป็นคนเขียน
ตรวจสอบจากหน้าบ้านเสร็จนะคะก็เข้าไปในบ้านค่ะ
เข้าไปในบ้านเนี่ยโอ้โหข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มไปหมด
รอยเลือดกระเด็นทั่วบ้านเลยนะคะ ที่พื้นบ้านเจอมีดค่ะ อืม
เป็นมีดปอกผลไม้ตกอยู่นะคะทีนี้พอขึ้นไปที่ห้องแต่งตัว
ชั้นสองของบ้านเจอศพของทั้งคู่
จมกองเลือดอยู่ในห้องเลือดนองเต็มพื้นเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหกลิ่นเลือดเนี่ยนะ
คลุ้งไปทั้งบ้านเลยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
เจอรอยเท้าของบุคคลที่สามค่ะครับรอยเท้าของใครไม่รู้
ไม่ใช่รอยเท้าของผู้ตายทั้งคู่นะคะเนี่ยแหละค่ะ
เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่ต้องตรวจสอบเก็บ ดี เอ็น เอ ต่างๆไปตรวจสอบนะคะ
แต่รอยเลือดเนี่ยคุณผู้ชมมีรอยเลือดที่ประตูหลังบ้านด้วยนะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเหมือนกับเป็นรอยลากอะค่ะลากศพขึ้นไปบนชั้นสองอะ
ครับเป็นรอยลากรอยเลือดเนี่ยโอ้โหลากไปขึ้นไปด้านบน
จากการตรวจสอบสภาพศพของฝ่ายหญิงนะคะ ถูกมีดแทงกลางศีรษะ
เป็นแผลขนาดใหญ่เลือดกับมันสมองไหลทะลักออกมาตลอดเวลา
ตอนที่ไปพบศพอะค่ะ ต้องอธิบายอย่างละเอียดหน่อย โอ้โห
เพราะเป็นหลักฐานทางคดีค่ะอืมเลือดเนี่ยพุ่งกระจายไปทั่วเลยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียชีวิตทั้งคู่เขาเป็นครูนะคะ
ฝ่ายชายชื่อว่านายอโรชาสุภานิษฐ์หรือครูเอ็มอายุสามสิบสาม
ฝ่ายหญิงคือนางสาวปรียาพรเพียรงามหรือครูแนนอายุสามสิบสามเท่ากัน
ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันค่ะครับทั้งคู่เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยสอนวิชาฟิสิกส์ฝ่ายหญิงสอนวิชาคณิตศาสตร์
จากการสอบสวนเพื่อนบ้านที่คุ้นเคยกับผู้ตายทั้งคู่เขาบอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันที่หน้าบ้าน เสียงดังมากเลย
หลังจากขี่รถจักรยานยนต์มาถึงเนี่ยปกติเขาก็จะพูดจากันอะไรกันนะ
แต่คือได้ยินเสียงดังมากอะเมื่อคืนเห็นว่ามืดแล้วก็ไม่ได้เข้าไปคุยด้วย
ได้ยินแค่เสียงเพื่อนบ้านบอกปกติก็จะเข้าไปคุยด้วย ครับ
แต่ได้ยินเสียงทะเลาะกันแล้วเสียงก็เงียบหายไป
คือเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าถ้าเขาได้ยินเสียงทะเลาะกันปกติถ้าเจออย่างนี้เขาจะไปบอกว่า
ให้หยุดให้หยุดกันเถอะอย่าทะเลาะกันเลยแต่เมื่อคืนมันดึกแล้ว
ก็เลยไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า แต่เสียงทะเลาะก็เงียบหายไป อ่า ครับ
เพื่อนครูค่ะเขาบอกว่าก็ทั้งคู่ไม่ได้ไปสอนนะคะ
โทรศัพท์หาก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยติดต่อให้ญาติของครูแนน
มาตามหาให้หน่อยพอไปถึงที่บ้านก็พบพิรุษ
เพราะว่ามีกระดาษเขียนข้อความติดเอาไว้หน้าบ้าน
ประตูรั้วก็ล็อกเอาไว้แต่เป็นการล็อกจากข้างนอกครับ
พอเปิดประตูบ้านเข้าไปข้าวของก็กระจัดกระจายเต็มไปหมด
พอขึ้นไปดูชั้นสองก็ช็อกเลยสิคะพบศพของทั้งคู่อยู่ด้านบนก็เลยแจ้งตำรวจ
ครับ ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบนะคะแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะว่า
กระดาษที่เขียนข้อความติดเอาไว้หน้าบ้านคนใกล้ชิดของทั้งคู่เขาบอกว่า
มันไม่ใช่ลายมือของทั้งคู่เป็นลายมือใครก็ไม่รู้เพราะว่าทุกคนจำลายมือทั้งคู่นี้ได้นะคะ
ก็เลยไม่เชื่อว่าเป็นการทะเลาะกัน แล้วฆ่ากันเองเชื่อว่าน่าจะมีบุคคลที่สาม อืม
แล้วก็เป็นเหตุฆาตกรรม คือถึงแม้ว่าเพื่อนบ้านจะได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันนะนะ
ครับแต่เขาบอกว่าไม่น่าจะใช่เป็นการฆ่ากันเองเพราะว่าทั้งคู่เขารักกัน
บกันมาสิบกว่าปีแล้วไม่เคยมีเรื่องมีราวทะเลาะอะไรกัน
เฟซบุ๊คของผู้ตายค่ะเราเข้าไปตรวจสอบดู
ก่อนหน้าที่จะพบเป็นศพเนี่ยนะคะปรากฏว่าในเฟซบุ๊กเนี่ย
เหมือนกับมีปัญหาเกี่ยวกับการขายรถบิ๊กไบท์มีการโต้เถียงกัน
ซึ่งก็เลยคาดการณ์กันว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไปเชื่อมโยงกับข้อความที่แปะเอาไว้หน้าบ้านหรือเปล่า
คือพยายามหาเงื่อนงำไงว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการซื้อขายบิ๊กไบท์ค่ะ
ที่มีโน้ตเขียนเอาไว้บอกให้น้องมึงเอารถมาคืนกูด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ว่าใช่ไหมครับทีนี้ค่ะทางด้านของแม่บุญธรรมของครูเอ็ม
นางชนลทรเจริญผลอายุหกสิบปีเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็บอกว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมแน่ แม่บุญธรรมของครูเอ็มให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าครูเอ็มติดการพนันค่ะ เล่นพนันฟุตบอลออนไลน์ติดการพนันมานานแล้ว
ช่วงสองปีหลังแม่บุญธรรมของครูเอ็มบอกว่าใช้หนี้ให้ตลอดเลย
ทีนึงก็ห้าหมื่นบ้างเจ็ดหมื่นบ้างแล้วก็หลายครั้งไม่ใช่ทีละน้อยอะนะเนี่ยค่ะ
แม่บอกว่าแม่เตือนแล้วนะคะแล้วก็ด่าไปแล้วด้วยว่าการพนันไม่ได้ทำให้ใครร่ำรวย
ไปตั้งหลายครั้งสุดท้ายเนี่ยลูกก็มาเสียชีวิต
เอ็มเคยรับปากกับแม่บุญธรรมเอาไว้ว่าจะขายรถใช้หนี้เคลียร์หนี้ให้หมดแล้วจะเลิก
แต่แม่บุญธรรมบอกว่าไม่เคยถามลูกอะค่ะว่าไปติดหนี้ใคร ติดหนี้ใครที่ไหนยังไงไม่เคยรู้
และล่าสุดนะคะแม่ก็ให้เงินไปหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเพื่อไปใช้หนี้
แต่จากการตรวจสอบสมุดบัญชีธนาคาร ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา เงินก็ถูกโอนออกไปแสนนึงแน่ เออ อ่า
ลองฟังเสียงแม่บุญธรรมดูหน่อยนะคะ ครับ น่าจะถูกฆาตกรรมมากกว่า เพราะว่า

อะไรด้วยมั้งเพราะแม่ช่วยเงินมาหลายรอบแล้ว ไม่รู้จะพูดว่ายังไงตกใจเหมือนกัน แม่ไม่รู้หรอกว่ามันกี่ปีแม่มายุรู้ก็อะไร
หลังในช่วงสองปีที่แม่ช่วยเงินเขามาเนี่ยทีทีนี่แหละและรอบสุดท้ายเนี่ย ที่เขาลงไปหาที่เกาะเลย แสนแปด ก่อนหน้านั้นก็ครั้งละห้าหมื่นหกหมื่นก็หลายครั้งอยู่ ช่วยไปเท่าไหร่ครับ แล้วก่อนหน้านั้นนะฮะ
เตือนดิทั้งเตือนทั้งด่าเลยแหละ

เลิกแล้วขายรถได้จะใช้หนี้เขาให้หมดแล้วไม่เอาแล้ว
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรถึงมันเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่เคยบอกแม่ไม่เคยถามด้วย

ว่าเขาจะเป็นหนี้ใครแต่รู้ว่าเขาติดหนี้พนันบอลแน่นอน
เพราะเขาก็ยอมรับด้วยตัวเขาเอง

พันธุ์ตำรวจเอกดำรงอ้วนสูงเนิน

ตอนนี้ยังไม่ฟันทงประเด็นไหนทั้งนั้นค่ะ
ขอเวลาตำรวจทำงานก่อน
ก็จะมีการตรวจสอบหลักฐาน

เพื่อหาเบาะแสของเหตุการณ์นี้นะคะ
ล่าสุดดูกล้องวงจรปิดแล้ว

สูงสักประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตร

แล้วก็เดินวนเวียนวน
อยู่ข้างบ้านของผู้ตายค่ะ

ดังนั้นตอนนี้ที่เป็นเบาะแส

กระดาษที่เขียนข้อความ
เอาไว้หน้าบ้าน ซึ่งไม่ใช่ ครับ

เท้าที่ตำรวจบอกว่ามีรอยเท้าบุคคลที่สาม

ครับ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดมีผู้ชายเดินวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าบ้านรอบๆบ้าน
เกี่ยวหรือเปล่าอืมประตูบ้านก็ล็อกจากด้านนอกด้วยเนี่ยค่ะ
ข้อสงสัยมันก็เยอะนะแต่ถ้าเป็นการถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้นะ มันเยอะใช่
แล้วเหตุสืบเนื่องก็มาจากเรื่องของการติดพนันนี่นะหนี้พนันอะไรพวกนี้นะโอ้โหถือว่ามันโหดร้ายมาก
แล้วพอผีพนันเข้าสิงบางคนหยุดไม่ได้ไงพอหยุดไม่ได้หนี้ยิ่งท่วมหัวเลยทีนี้
ไม่ใช่แค่เราคนเดียวดิ ครอบครัวคนใกล้ชิดโดนไปหมด ครับ ร้อนไปด้วย